อยู่ดีไปนั่งร้านหอยทอด

ขี่จักรยานยนต์ไปอยากจะไปกินหอยทอด

อยู่ดีตำรวจที่นั่งกินหอยทอดอยู่ร้านเดียวกัน

ไม่มีด่านอยู่ตรงนั้นก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ออกมาแชร์กันบนโลกโซเชียลนะตอนนี้นะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่ร้านหอยทอดนะคะ

เหตุเกิดที่ร้านหอยทอด เอาไปขับขี่ไหมครับ
ถูกแชร์ผ่าน Facebook ของคุณนิวไทยกูลนะคะ ครับ
ก็บอกว่าผมเนี่ยขับรถไปซื้อหอยทอดให้ลูกสาว ที่หนอง สองห้อง โอ้ ยเสียงดังไหมนะครับ มาซื้อหอยทอดนะครับ นี่ ก็มาซื้อหอยทอดแล้วกลับบ้านครับ ก็ซื้อแล้วนี่ครับ รอให้มาเป่าคุณตำรวจเขาบอกว่าให้เป่า นี่มาซื้อหอยทอดนะครับนี่ อืมครับอืมนะคะ ก็ยืนยันไทย

ก็คือบอกว่าร้านหอยทอดเนี่ยห่างจากบ้านไปประมาณ สิบ กิโลนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เห็นคุณตำรวจนั่งกินหอยทอดอยู่แล้ว
นะคะแต่ว่าพอสั่งพอคุณผู้ชายคนนี้ที่อัดคลิปเนี่ย
บอกว่า สั่งหอยทอดปุ๊บตำรวจก็มาถามว่า
เอ้ย กินเหล้ามาหรือเปล่า ให้รอเป่าแอลกอฮอล์ก่อน อือฮึ
แล้วพอลงมาดูเนี่ยผมก็ไม่ได้กินเหล้าบอกแบบนี้
แล้วก็ถามหาคู่มือรถก็คุณนิวไทกูลเนี่ยก็บอกว่าอายคน
เป่าก็ไม่เป่าแล้วก็มาค้นรถผมอีก
พร้อมบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ตั้งด่านนั่งกินหอยทอดอยู่เฉย

ชาวเน็ตก็เข้ามาวิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมของตำรวจที่ไม่เหมาะสม

ขณะที่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังร้อยตำรวจโทชาลี
ปุยติรองสารวัตรสืบสวนทำหน้าที่จราจรของสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องขอนแก่น
ซึ่งเป็นตำรวจที่นั่งกินหอยทอดอยู่ในคลิปวีดีโอ

บอกว่าตนเนี่ยได้รับแจ้งจากตรุษจุดตรวจช่วงปีใหม่นะคะที่อยู่ใต้สะพานลอย ห่างจากร้านหอยทอดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร บอกว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยขับขี่ด้วยความครับ
เร็วแล้วก็เสียงดังเหมือนมีสภาพดัดแปลงรถเรียกหยุดแล้วก็ไม่ยอมหยุด
อ๋อ หลังจากนั้นนะคะรถจักรยานยนต์คันนี้
ก็มาจอดที่ร้านหอยทอดที่ตนนั่งกินอยู่พอดีพอดี
ตนก็เลยไม่สามารถที่จะเมินเฉยต่อการปฏิบัติหน้าที่ได้
แสดงว่ามันมีเหตุมาก่อนหน้านี้ไงคุณมีที่มา
มีรับแจ้งมาก่อนสกัดหน่อยเขาเรียกแล้วก็ไม่หยุด
ก็เลยมาเจออ้าวกินพอดีแล้วก็อ้าวจอดร้านนี้พอดี

ก็บอกว่าได้รับแจ้งมาก่อนก็เลยเรียกตรวจข้อหา
ขับขี่รถประมาทหวาดเสียวแล้วก็ขี่รถเสียงดังนะคะ

ใช่นะคะซึ่งหลังจากที่ตำรวจจากจุดตรวจ
มาตรวจสอบเรียกดูเอกสารเกี่ยวกับรถแล้ว
ก็พบว่ารถไม่ได้มีการดัดแปลงสภาพแต่อย่างใด
เป็นเสียงดังปกติแล้วก็ไม่ได้มีการให้เป่าวัดแอลกอฮอล์
คือถามเฉยแต่ไม่ได้แบบว่าบังคับให้เป่า
เออนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องก็ดังนิดนึงนะครับ